มีนักท่องเที่ยวเข้าไปกันหลายกลุ่มเลยนะแต่กลุ่มนี้นะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ
โฮมสเตย์ที่จันทบุรีกินอาหารค่ำไปเสร็จปั๊บ
โอ้โหท้องร่วงท้องเสียกันยี่สิบรายได้
บางคนเนี่ยนะฮะต้องหามส่งโรงพยาบาลกันยกใหญ่เลยครับทีเดียวครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับหนึ่งในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้ประสบเหตุ
ท้องร่วงหนักเลยนำเรื่องราวนี้มาโพสต์นะครับ
เมื่อกี้ยืนอยู่อาเจียนใช่ไหมถ้าออกทั้งทางปากและทางก้นเนี่ย
อาหารเป็นพิษแน่นอนคุณผู้ชมคิดไว้ได้เลยนะ
มื้อกลางวันมื้อค่ำของวัน เสาร์แล้วก็มื้อเช้า ของวัน อาทิตย์ได้นั่ง ambulance เลย
หลังจากรับประทานอาหารค่ำคืนวันเสาร์เสร็จใช่ไหม
กินเสร็จสักห้าทุ่มกว่าโอ้โหท้องร่วงเลย
กินตั้งแต่ค่ำห้าทุ่มกว่าท้องร่วงครับเวลาต่อมาเพื่อนในกลุ่มก็ท้องร่วงตามมา
เจียนด้วยนอนไม่ได้นะครับต้องไปขอยาจากทางโฮมสเตย์เอ้า
ไม่มีใครอยู่เลยนะฮะแล้วยังพบอีกว่านักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นอื่น
ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันมีอาการเหมือนกันบางคนติดต่อเรือให้มารับ
ส่วนคนไหนที่มีรถส่วนตัวก็ขับกันไปโรงพยาบาลเอง ไม่มีคนของโฮมสเตย์มาดูแลเลยนะฮะ
ตัวเขากับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นไปถึงโรงพยาบาลแหลมสิงห์เกือบตีห้าแล้ว
ถูกส่งเข้าห้องฉุกเฉินเลย
พบว่าก่อนหน้านี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามารักษาตัวแล้วหนึ่งชุด

เท่าที่ทราบก็มีอาการอาหารเป็นพิษประมาณยี่สิบกว่าคน
จะสายแล้วคนของโฮมสเตย์ถึงขับรถมาดูที่โรงพยาบาล
แล้วก็รับคนป่วยที่อาการดีขึ้นกลับที่พักครับ
ขณะเดียวกันมีการถามหาความรับผิดชอบ
โฮมสเตย์คุณช่วยอะไรบ้างเอานี่อาหารโอ้โห
ปูดำนะปูดำนึ่งนะปูทะเลนะนะครับ
ถามหาความรับผิดชอบจากโฮมสเตย์

เขาบอกว่าอ้าวอย่างนี้ไม่รับผิดชอบนี่
ก็เลยไปแจ้งความแล้วก็ส่งเรื่องให้สคบแล้วครับ
ผมทราบจากทางโรงพยาบาลว่าไอ้เคสอย่างเงี้ยมันเกิดจากสารพิษที่ตกค้างอยู่ในอาหารปูเก่านะ อันนี้ปูปูตายแล้ว อันนี้คือเขาก็พูดอยู่ แต่เราก็เลี่ยงที่จะทานแต่ว่าด้วยเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ครับ เราจะเปิดมาแล้วไม่ทานเลย แล้วทิ้งมันก็จะกลายเป็นเราก็เสียมารยาทถ้าเรื่องอย่างเงี้ยมันใช้เวลานาน แต่ผมมองว่าถ้าปล่อยให้นานไปอะ
มันจะต้องมีลายต่อไปที่เป็นเหมือนผมหรือเป็นเหมือนเพื่อนในกลุ่มมันก็ถ้าเกิดการสูญเสียหนักกว่านี้มันมันไม่เพียงพอกับแค่คำว่ามาขอโทษ
แล้วมาเอากระเช้าหรือเอาเงินไปมอบให้ทางผู้เสียชีวิต

ไม่รู้หรอกว่ามันทรมานจริง
คุณผู้ชมครับคุณกรวิวัฒน์ยังบอกอีกว่า
ตอนนี้ยังมีเพื่อนบางคนอาการรุนแรงอยู่นะ
นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ถึงแม้ว่าไม่ได้กล่าวว่าเป็นที่ไหนยังไง

เราเองก็ต้องการฟังความจากทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ